มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะกรณีที่มีผู้ป่วยรายนึงอะค่ะ
ไปรักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลย่านสายไหมแต่เนี่ยค่ะดูบาดแผลเขานะคะ
ปรากฏว่าถูกบุรุษพยาบาลทำร้ายร่างกายถูกต่อยเข้าที่หน้าเข้าที่ตัว
โอ้โหหลายจุดเลยนะคะคือเขาบอกว่าคาดว่าสาเหตุคือผู้ป่วยรายเนี้ย
ส่งเสียงร้องดังเสียงดังบุรุษพยาบาลมาทำร้ายร่างกายแบบนี้เลย
โอ้โหรอยเขียวช้ำเต็มตัวเลยค่ะที่หางคิ้วที่หลังหูที่แขนที่ขา
ภรรยาผู้ป่วยเขาทนไม่ไหวนะคะเขาก็เลยเอาเรื่องไปโพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนี่คือลักษณะการเกิดเหตุนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูและนี่คือภาพที่ภรรยาเขาบอกว่าเขาไม่ไหวอะ
คือต้องแชร์ไปในโลกโซเชียลวันนี้โรงพยาบาลประสานไปที่ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม
นายเอกพบเหลืองประสิทธิ์เพื่อนำตัวบุรุษพยาบาลที่ก่อเหตุไปเจอกับผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายค่ะ
ห้องประชุมโรงพยาบาลนะคะไปขอโทษเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ระหว่างที่คุยกันบุรุษพยาบาลที่ก่อเหตุก็สลดแหละค่ะ
มหน้าก้มตาแล้วก็บอกว่าเครียดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
จากการเจรจาเนี่ยนะคะโรงพยาบาลบอกว่าก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญให้กับผู้ป่วยที่โดนทำร้าย
ครับนอกจากนี้ก็จะต้องลงโทษบุรุษพยาบาลที่ก่อเหตุนะคะ
เป็นการลงโทษทางวินัยตามระเบียบของโรงพยาบาลสามสิบวัน
นี่ก็มอบกระเช้าขอโทษนะคะบุรุษพยาบาลคนก่อเหตุ
ก็ยกมือไหว้ขอโทษกับทางครอบครัวของผู้ป่วยนะคะนี่ค่ะ
ทางผู้ป่วยเขาบอกว่าเขาก็มีท่าทีที่ผ่อนคลายขึ้นนะฮะ ค่ะ
ลูกคิง เจ็บใครทำใครทำลูก หมอ หมอใช่ไหมเขาทำอะไรฮะเขาทำอะไรพูดดังๆลูก ต่อยใช่ไหมกี่คน กี่คนที่เขา
พ่อตาของผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายวันนี้ก็ไปขอบคุณสสเขตสาย
บุรุษพยาบาลคนนี้บอกว่าวันเกิดเหตุทะเลาะกับครอบครัวมา
มีเรื่องเครียดจากปัญหาส่วนตัว
ทีนี้พอมาทำงานเนี่ยไปเจอคนไข้เสียงดัง
บอกให้หยุดร้องแล้วคนไข้ไม่หยุดร้อง
ก็เลยพลั้งมือทำร้ายไป
ก็กังวลนะเพราะจริงแล้วไม่ควรที่จะมาทำอยู่แผนกนี้
เพราะการบริการใช่ไหมล่ะ

ก็ควรจะให้ไปทำหน้าที่อื่น

หรือว่า มาให้เกี่ยวกับการบริการคนไข้เนี่ย

พอใจในระดับหนึ่งที่ภูมิคับบัญชาเขาออกมารับผิดชอบเจ้าตัวเขาก็เจ้าตัวเขาออกมาขอโทษ
เขาไม่ได้ให้ความมั่นกับเราหรอกแต่ว่าเขาก็ มาขอโทษอะ

เพราะว่าเคสนี้มันเคสใหญ่มาก

ก็จะไปลงโทษทางวินัยขั้นร้ายแรง

เดี๋ยวจะย้ายไปปฏิบัติงานด้านเอกสาร
ด้วย จะได้ไม่ต้องไปเจอไปให้บริการไปรับคนไข้อีกนะฮะแต่ว่าทางครอบครัวของคนเจ็บที่เป็นผู้ป่วย